มีรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะเขาจอดอยู่เพราะว่ายางแตก
แล้วก็มีตำรวจทางหลวงนายหนึ่งเดินมา

ขยับไปจอดอีกมุมนึงจะได้ปลอดภัย
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้คนที่อยู่ในรถบรรทุกอะนะ

ตำรวจทางหลวงขอเงินคนขับรถบรรทุกร้อยหนึ่ง

เป็นค่าดูแลแล้วเราจะได้ทำความรู้จักกันไง ค่าทำความรู้ อ๋อเหรอ
จักกันไงร้อยหนึ่ง ที่รถเสียอะไรมาจอดอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มๆกันค่ะ หมายเลข จะได้รู้จักกันไว้เปิดได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ได้ล็อก จะได้รู้จักกันไว้ไหม พี่มีทอนผมหรือเปล่า มี เอามาเลยแบงค์หมื่นก็ได้ โอ้โหด้วย บาทหนึ่งพอไม่เอาเยอะ เออ บาทเดียวพอ บาทหนึ่งนะฮะ ขอให้ผมด้วยครับ ขอให้ผมด้วย ฮะ
เอาตังค์ไว้แล้วล่ะครับร้อยหนึ่งมาขอค่าดูแล
อยากได้รู้จักกันไว้ มีทอนด้วย อืมได้รู้จักกันไว้
แบงค์หมื่นยังมีทอนเลย โอ้โห นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
กับรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพันธุ์ตำรวจเอกเอกราชลิ้มสังกาศ
ซึ่งก็บอกว่าตรวจสอบคลิปนี้แล้วค่ะได้รับรายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมงเช้านะคะบริเวณทางหลวง
หมายเลขสามสี่สี่กิโลเมตรที่ห้าสิบสองบ้านบึงแกลงจังหวัดชนบุรี ตอนนั้นรถสายตรวจทางหลวง
หมายเลขสามสองศูนย์หนึ่งออกตรวจพื้นที่ตามปกติแล้วเห็นรถคันนี้จอดเปิดไฟฉุกเฉิน
อยู่ที่ไหลทางแต่ตัวรถล้ำช่องทางการเดินรถออกมา
ก็เห็นว่ามันอันตรายต่อผู้ขับขี่รายอื่นเพราะว่ามีอุบัติเหตุชนท้ายกันอยู่บ่อย
ก็เลยให้ขับรถไปตักเตือน ตำรวจเนี่ยเขาขับย้อนสอนมานะคะ
ก่อนที่จะมาคุยกับคนขับรถอะนะคะ ประเด็นนี้นักข่าวก็ไปถามรองผู้บังคับการอืม
ตำรวจทางหลวงด้วยเพราะว่าเวลามีการโพสต์ในโลกโซเชียล
คนก็สงสัยไงว่าอ้าวแล้วทำไมที่ตำรวจขับรถย้อนสอนได้อะไรได้
อะไรแบบเนี้ยครับซึ่งได้รับคำชี้แจงมาว่า
เจ้าพนักงานสามารถขับรถย้อนสอนได้ถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
ซึ่งสภาพถนนตอนนั้นกว่าจะไปกลับรถ
มันไกลหลายกิโลก็เลยรีบย้อนสอนมา
เพื่อมาบอกรถคันนี้ให้ขยับเข้าไปที่ไหลทาง
อันนี้คือประเด็นย้อนสอนนะคะครับส่วนประเด็นร้อยหนึ่งอะค่ะ
ขอร้อยหนึ่งเป็นค่าดูแลค่าทำความรู้จักกันเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะล่าสุดเนี่ยค่ะทางผู้บังคับการตำรวจทางหลวงสั่งการให้ต้นสังกัดสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็ให้มีการชี้แจงรายละเอียดว่ามีการติดสินบนกันจริงหรือเปล่า
แล้วทำไมต้องมาเรียกเงินกันแบบนี้นะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอยู่ค่ะ
คือถ้าผิดจริงก็จะมีการดำเนินการนะคะแน่นอน
ความผิดมีทั้งทางวินัยแล้วก็ความผิดตามกฎหมายอาญาด้วยนะคะ
ต้องไปดูว่าคนที่เขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย

แล้วในลักษณะของการพูดคุยกัน
เพราะว่าคลิปมันยาวห้านาทีใช่ไหมว่าเป็นการเพื่อที่จะหวังให้ตำรวจล่อให้ตำรวจพูดเรื่องเงินร้อยหนึ่งหรือเปล่า
ล่อซื้อตำรวจทางหลวงหรือเปล่า
หรืออยู่ดีพูดขึ้นมาเองเลยบอกเองเลยอย่างนี้ใช่ไหมมันจะได้ชัดไงใช่ไหม ใช่